ตกบ่อบาดานลึกตั้งสามสิบเมตรนี่คุณ

คนที่สี่พยายามไปช่วยตกลงไปทั้งสี่คน สี่เลย
ทีนี้กู้ภัยและชาวบ้านมาต้องช่วยสี่คนขึ้นมาให้ได้
จากบ่อบาดานลึกสามสิบเมตร
คุณผู้ชมไปดูภารกิจนี้สำเร็จหรือเปล่านะครับ
พัดลมออกก่อนพัดลมออกก่อน
โอ้โหนี่ระทึกจริงๆนะต้องเอาคนทั้งสี่คนขึ้นมาให้
ได้นะครับอันนี้เป็นภาพสองคนที่เหลือนะคุณนะ

เพื่อให้อากาศมันลงไปให้มีอากาศหายใจ

กลัวเรื่องเสียชีวิตอยู่ภายในบ่อนะฮะ

ในการปฏิบัติการกู้ร่าง
อันนี้กู้ร่างนะเพราะยังไม่ตายนะฮะ
กู้ชีวิตขึ้นมานะฮะเรียกแบบนี้นะครับ

เป็นชายวัยห้าสิบหกปีขึ้นมาจากบ่อบาดาน
ลึกสามสิบเมตรขึ้นมาได้สภาพอ่อนเพลียไม่มีแรงฮะ
ประเมินอาการเบื้องต้นคือสาหัสนะครับ

ซึ่งก่อนหน้านั้นได้นำตัวผู้บาดเจ็บวัย ยี่สิบเจ็ด ปี
ขึ้นมาเป็นคนแรกก็มีอาการอ่อนเพลียเวียนศีรษะ

ทั้งสองคนคือมาสำรวจบ่อบาดาน
ในซอยป่าศักดิ์ตำบลเชิงทะเลอำเภอทะลังจังหวัดภูเก็ต

แล้วชายวัยยี่สิบเจ็ดปีพลัดตกลงไปในบ่อบาดานคนแรกนะ
ขณะที่เขากำลังนั่งก้มดูอยู่ขอบบ่อคุณ
ก้มอยู่ดีพลวดลงไปเลยนะครับ
ทำให้ชายที่มาด้วยคือชายวัยห้าสิบหกปี
พยายามจะหาทางช่วยเหลือแต่ก็พลัดตกลงไปอีกคนนะครับ
จังหวะนั้นมีพลเมืองดีอีกสองคนได้ยินเสียง
วิ่งมาดูพยายามทำการช่วยเหลือ
แต่ก็อาจจะทำการช่วยเหลือไม่ถูกวิธีนะฮะ

คุณผู้ชมในบ่อนี้มีสี่ชีวิต
ชาวบ้านแจ้งกู้ภัยอบตเชิงทะเล
แล้วก็ชาวบ้านที่มีอุปกรณ์ทั้งหลายทั้งแหล่เนี่ยนะครับ
นำมาช่วยเหลือโดยเฉพาะเชือกบันไดสูง
โรยตัวลงไปช่วยจนกระทั่งสามารถช่วยทั้งสี่คนขึ้นมาได้นะครับ
โดยพลเมืองดีสองคนที่ลงไปช่วยเขานะ

แต่ว่าสองคนที่ตกลงไปแต่แรกบาดเจ็บหนักหน่อยนะครับ
ตำรวจก็สอบสวนหาข้อเท็จจริงต่อไปฮะ
เรื่องนี้เราก็ตามอยู่นะบ่อบาดานตรงนี้บ่อบาดานอะไร
จะปิดไว้หรือว่าจะยังไงเพราะมันจะเป็นอันตรายต่อหรือเปล่านะครับ